ไปดูเหตุการณ์ที่มีหนุ่มลูกครึ่งคนหนึ่ง

นะเป็นชายลูกครึ่งคนหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่น
พยายามก่อเหตุกระโดดตึกฆ่าตัวตาย

ผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่น นายชัดชัยอุ่นเจริญนะครับนายอำเภอเมืองขอนแก่น
พร้อมกับหน่วยกู้ชีพก็เข้าไปคุยไปเคลียร์กันกับชายลูกครึ่งคนนี้
หลังมีอาการคุ้มคลั่งจะกระโดดลงมาจากอาคารชั้นสามของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
บนถนนนิกรสำราญในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะฮะ
ชายคนนี้ยืนจังก้าอยู่แบบนี้คุณผู้ชมอยู่ที่ขอบตึกบริเวณชั้นสาม
เสียวมากไม่รู้ว่าจะกระโดดลงมาเมื่อไหร่นะฮะ
หลายฝ่ายก็เข้าไปช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อม แต่ว่าชายคนนี้ยังคงมีอาการคุ้มคลั่ง
พูดจาเอะอะโวยวายเสียงดังตลอดเวลาแล้วทีนี้ก็ไปสืบสาวมาได้ว่า
เขาชื่ออะไรกันแน่กับชายคนนี้ ชื่อว่านายเวสลี่สมิธอายุ สี่สิบสอง ปี
อยู่บ้านที่หมู่สองนะฮะตำบลสงเปื่อยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
สอบถามทางด้านของนางสามรุ่งนภาพันธ์พุทธพงศ์บอกว่า
เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊คกับนายสมิทนี่แหละขณะที่ตัวเองเนี่ย
ไปรำวงสวงที่ศาลหลักเมืองขอนแก่นเห็นนายสมิทธโพสต์ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายกับปัญหาส่วนตัว
เขาก็เลยรีบเดินทางมาจุดที่เกิดเหตุเพราะต้องการจะมาช่วยเกลี้ยกล่อม
คือไม่ได้เป็นอะไรกันนะเป็นแค่เพื่อนในเฟซบุ๊ค
แต่ว่าก็คุยกันประมาณหนึ่งนะฮะไม่อยากให้คิดสั้น
แล้วก็แจ้งตำรวจเข้าไปช่วยกันระงับเหตุคุณผู้ชมสุดท้ายเกลี้ยกล่อมกันไปมาสักสามชั่วโมงได้
ใช้จังหวะที่นายสมิทเขาเผลอก็เข้าไปชาร์จตัวได้ครับ
ก็รอดปลอดภัยจากนั้นก็คุมตัวขึ้นรถพยาบาล
ไปส่งตรวจสภาพจิตใจก่อนจะนำไปติดต่อญาติแล้วก็เพื่อไปขอรับกลับตัวไปที่บ้านต่อไปนะฮะ
ไม่รู้ว่าปัญหาส่วนตัวจะมีปัญหาเรื่องของผู้ยงผู้หญิงที่เคยคบกันแล้วก็มีปัญหาเลิกลากันหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ